เรื่องนี้กันหน่อยเหตุการณ์อุบัติเหตุเหมือนกัน
คือทั้งคนขับรถเก่งคันนี้กับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นวัยรุ่น
พูดไม่ตรงกันเลยแต่ประเด็นคือ
รถเก๋งไปเฉียวมอเตอร์ไซค์ที่เป็นวัยรุ่นแล้วขับหนี
แล้วเจ้าตัวบอกว่ากลัวกลัววัยรุ่นจะมารุมทำร้าย
หนีไปแล้วไปเฉียวรถข้างทางแต่วัยรุ่นบอกไม่ใช่
พี่ขับหนีอะเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วสุดท้ายรถเก๋งคันนั้นก็มาจุมปุ๊กอยู่บริเวณนั้น
แต่เหมือนมีจังหวะที่เฉียวรถคันนี้ด้วยใช่ไหม?
ก็ใช่นี่ไงเฉียวเขาไปแล้วเฉียวเขาเสร็จเหมือนกับว่ายางล้อรถ
เธอมันแตกแตกเสร็จจนเหลือแต่แม็กรถมันไปไม่ได้
อันนี้ลองนึกภาพว่าถ้ารถยังไปได้อยู่ไม่รู้เขาจะหยุดไหมนะคะ
สุดท้ายมาจอดอยู่บริเวณนั้นตัดภาพกลับมาอีกแป๊บนึงค่ะ
มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ขี่ตามหลังรถเก่งคันนี้มาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตะมนต์บางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เกิดเมื่อคืนนี้นี่เองนี่แหละค่ะคน
ขับรถยนต์คันนั้นนะคะป้ายทะเบียนฉะเชิงเทราค่ะ
ชื่อนายพันลบเจริญสุขอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าตัวเนี่ยคือแปลกนะขับรถมาแล้วทำไมถึงไฟหน้าไม่ได้เปิด
แล้วกลายเป็นว่าตัวเองก็ไปตกข้างทางแบบนี้นะคะ
รถของนายพันลบเนี่ยพอไปดูเสียหายค่ะล้อหน้าฝั่งขวายางแตกจนเหลือแต่ตัวแม็กด้านในตัวนาย อาทิตย์อาทิตย์เนี่ยอายุสิบเก้าอาทิตย์เป็นใคร
อาทิตย์คือวัยรุ่นที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเมื่อกี้ใช่ไหม
อาทิตย์เนี่ยขี่รถตามมาตามหลังนายบรรลบมาค่ะมากับเพื่อนสามคน
แล้วน้องอาทิตย์บอกแบบนี้ผมถูกรถของนายพันลบไปเฉียวชนมา
ตรงบริเวณสี่แยกท่าสะอ้านแล้วเขาไม่ยอมจอดขับหนีมา
เอ้าแต่นายพันลบบอกแบบนี้ว่าผมขับรถมาจะมุ่งหน้าไปทางตลาดบางวัว
ผมจะเลี้ยวกลับรถมอเตอร์ไซค์ของน้องวัยรุ่นน่ะ
แม้มาแบบไม่ได้เปิดไฟหน้าเลยก็เลยเฉียวชนกัน
ผมกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นจะมารุมทำร้ายผม
ผมก็เลยพยายามจะจอดหาที่สว่างเพื่อทำการเจรจา
แต่แม้มันบังเอิญไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเพราะผมไปเฉียวรถข้างทางค่ะ
ผมจะเลี้ยวกลับทีนี้รถมอเตอร์ไซค์มันไม่เปิดไฟ
ผมมองไม่เห็นเพราะผมเลี้ยวมาชนตรงนี้ปึ้งใช่ป่ะ
พอมาชนเสร็จมันก็โวยวายโวยวายผมก็นึกว่าพวกวัยรุ่นอะ
กลัวมันจะทำร้ายใช่ไหมผมก็ไม่กล้าผมก็แง้มกระจกผมบอกว่าหนุ่มมารถจอดแอบก่อน
ผมก็เลยพวกมันมาสามสี่คันผมก็เลยขับมาจะมาหาที่สว่างมา
ทำไมถึงชนรถเก่งอีกคันไง
สงสัยล้อมันระเบิดตอนไหนผมก็ไม่รู้มันเลยมาเฉียวตรงนี้ไง
ผมเห็นไฟมันสว่างผมก็เลยจะมาจอดตรงนี้ทีนี้มันเฉียวรถไอ้
พี่พันลบคนขับเก๋งเจ้าตัวก็ให้การแบบนี้บอกว่า
แหมก็เห็นวัยรุ่นมากัน สามสี่ คัน แต่แต่ไปฟังทางฝั่งวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาบ้างค่ะ
น้องอาทิตย์คือคนขี่บอกแบบนี้ว่าผมมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ผมจะมุ่งหน้าไปทางตลาดบางวัวจู่เก๋งของนายพันลบนี่แหละ
กลับรถแบบตัดหน้าผมเลยพอเฉียวชนกันจนล้ม
แล้วนายพาลบมีการลดกระจกลงมาแล้วบอกพวกผมว่า
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์หลบข้างทางก่อนหน้าเดี๋ยวมาคุยกัน
จังหวะนั้นโผล่ผมกำลังจะหลบข้างทาง

ใช่ก็คิดว่าคงจะเคลียร์กันได้เขาน่าจะรับผิดชอบ
ปรากฏขับหนีไปเลยแล้วพอขับหนีไปผมเห็นเขาไปชนนะ
ฟุตบาทข้างทางยางเนี่ยแตกเหลือแต่แม็ก
แล้วยังหนีต่อไปอีกเกือบสองร้อยเมตร
สุดท้ายเขาก็ไปเฉียวรถคันอื่นนั่นแหละ
ตำรวจเลยพานายพันลบไปดูหน่อยค่ะ

อ่าเจ้าตัวก็บอกเนี่ยก็ยังใช้งานได้นี่
แต่มีพลเมืองดีเนี่ยเขายืนยันแบบนี้บอกว่า
นายพันลบนั่นแหละคือคนที่ขับรถ
แล้วไม่ได้เปิดไฟหน้ารถมาตลอดทาง
สุดท้ายเลยไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองค่ะ
ฟุตบาทตรงเนี้ยเขายังไม่จอดเลย แล้วก็บอกว่าคันเร่งค้างค้างอะไรคุณเข้าไป
กลับรถในตรวจสภาพอยู่ เขาขับตามคุณมา ก็ตามนี่ก็คุณหนีเขาว่า
ถ้าคุณจอดคุณต้องจอดมาดูคนเจ็บ

ก็ดูเหมือนจะพูดไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกเอาอย่างนี้
อ้าวไม่มีไม่มี
อะปรากฏว่าก็โอเคเขาน่าจะไม่ได้ดื่ม แอลกอฮอล์มานะ คะ อ๋อนี่ ศูนย์
นี่เป็นศูนย์ค่ะแต่อย่างไรก็ตามน่าจะต้องให้เจรจากลายเกลี่ย
พูดคุยกันเรื่องชดใช้ค่าเสียหายค่ะ ครับ